พื้นที่ก็มีการเผาป่า ยกมือไหว้เลยนะคะ อย่าเผาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเผาเตรียมพื้นที่ทำการเกษตรครั้งต่อไป เพราะมันจะทำให้เกิดมลพิษ พื้นที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เขาก็เลยจัดโครงการ ใบไม้แลกไข่อ้าวเอาสิเอาใบไม้ยัดใส่กระสอบเอามาเลยหนึ่งกระสอบได้ไข่สองฟอง เออ ช่วงนี้ไข่แพงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการลดมลพิษด้วย
ดีจังเลยโครงการนี้สนับสนุนค่ะ ส่วนที่พิษณุโลก
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ช่วงนี้ มีแม่คณิ้ง ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่เชียงราย
ที่นี่ค่ะภูหินร่องกล้าพิศนุโลกแล้วเขาบอกว่าปกติอากาศก็เย็นอยู่แล้วนะ
ช่วงนี้เย็นถึงขั้นเกิดแม่คณิ้งและไฮไลท์ไปไหน
ต้องไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่ลานหินปุ่มและผาชูทง
คุณผู้ชมค่ะฟินสุดไปเลยแต่ว่าต้องเตรียมหน้าขาไปให้ดีนะ
ลักษณะเหมือนเที่ยวขึ้นเขานะ
สภาพอากาศค่ะใครที่บอกว่าช่วงนี้หนาวไม่จับใจเอาอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวช่วงเดือนหน้าเนี่ยช่วงเดือนหน้านะคะเดี๋ยวลมหนาวเขาจะกลับมาอีกแล้วค่ะ
จากประเทศจีนนู่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเตรียมร่างกายให้พร้อมเตรียมเงินให้พร้อม
เพราะอาจจะได้ไปเที่ยวอากาศหนาวอีกครั้งค่ะ
ส่วนดิฉันก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนช่วงเนี้ย เปิดแผ่นไปก่อน ฝึกหัดค่ะ